สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
หลังจากนี้ไปนะคะพบว่าประเทศไทยของเราจะมีฝนตกชุก
เกือบทั่วทั้งประเทศค่ะคุณผู้ชมบางพื้นที่เนี่ยพบฝนตกร้อยละแปดสิบของพื้นที่
เพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องรู้เท่าทันสภาพอากาศค่ะ
วันนี้เรามีคำแนะนำดีๆมาฝากกันค่ะคุณผู้ชม
ภาคเหนือนะคะยังคงพบฝนตกในหลายพื้นที่ค่ะ
เกษตรกรต้องเร่งระบายน้ำท่วมจากพื้นที่นะคะ
ป้องกันลำน้ำต้นและรากเน่าค่ะ
ผู้เลี้ยงปลากระชังนะคะควรระวังปลาน็อกน้ำกันด้วย
ในขณะที่ภาคอีสานนะคะพบฝนตกเยอะไม่แพ้กันเลยค่ะ
เกษตรกรต้องเร่งระบายน้ำเช่นเดียวกันนะคะ

ในขณะที่ภาคกลางพบฝนตกกระจายหลายพื้นที่คุณผู้ชม
ลักษณะแบบนี้ทำให้มีอากาศชื้นนะคะ
ระวังโรคระบาดจากเชื้อรากันด้วย

มีฝนตกชุกเช่นเดียวกันอากาศชื้นเหมือนกับภาคกลางนะคะ
เพราะฉะนั้นชาวสวนยางต้องระวังโรคจากเชื้อราค่ะ
ภาคใต้ในช่วงนี้เรียกได้ว่าฝนแรงค่ะ
คลื่นลมแรงเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ
พื้นที่ริมน้ำเนี่ยต้องระวังภัยพิบัติน้ำท่วม
น้ำป่าไหลหลากกันด้วยค่ะคุณผู้ชม

ต้องเผชิญกับอิทธิพลของพายุโซนร้อนนะคะ
ฮากูปิดทำให้หลายพื้นที่มีน้ำท่วมนะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะในกรุงโซได้มีการประกาศ

ล่าสุดเกาหลีใต้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว